อาจารย์ค่ะสุขภาพคุณตุ๊ก
มีปัญหาสุขภาพอยู่เรื่องเดียว
มดลูกกับช่องท้องจะมีปัญหา

โลกนี้นะโลกนี้แก้ไขได้ง่ายนิดเดียว

แต่จริงแล้วการที่เราไม่เป็นเพราะเราไม่มีเมน
เพราะฉะนั้นเราไม่มีลูกท้องก็แค่หนึ่งปี
ให้นมอีกสองปีเท่านั้นเองที่มันปลอดภัย

กลับมาอีกแล้ว แต่หนูก็ยังยังยังก็มอนิเตอร์อยู่
น้องตุ๊กอยากถามอะไรอีกบ้างก่อนที่พี่จะถามหนูต่อ แก้ตัวไม่ได้เลย

แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าลูกก็ก็ปลอดภัยดีแล้ว
เขาก็จะดำเนินชีวิตเขาได้ดีก็โล่งใจ
ถ้างั้นกลับมาตอบพี่ว่ามุมมองความรักเป็นไง
อันนี้ คนก็จะบอกว่า

เพราะฉะนั้นมุมมองก็ไม่ได้เปลี่ยน
แต่ระวังตัวเองมากขึ้นเฉยว่า
ถ้าเรารู้ตัวว่าอะไรทำแล้ว

ถ้าเราจะมีโอกาสทำใหม่

เชื่อว่าความรักแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกันแล้วเขามันถึงได้มีคำว่า

คือตุ๊กอย่าทำให้ความรักเป็นความหลงนะ
คือความรักเป็นความหลงนี่ก็คือแปลว่า
มีจินตนาการที่เรายังไม่รู้อีกมากมาย
แต่ความรักในความเป็นจริงคือความรักคือความเข้าใจ

ตุ๊กบอกตัวเองให้เข้มแข็งยังไง

พี่หนูแหม่มก็พูดอะไรหลายครั้งโดยที่

เป็นแรงบันดาลใจของตุ๊กได้มันมีจริงๆ

คำว่าอยู่กับปัจจุบันอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นคำโหลๆไปแล้วนะคะ

ต่อให้ท้อตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแบบเหนื่อยมาก
มันทำยังไงเวลาคนรู้สึกอยากจะร้องไห้อะ

แต่ก็ลองลองดูลองดูความรู้สึกตัวเองว่าเนี่ย

มันจะเป็นแค่ไม่กี่นาทีแล้วมันก็จะผ่านไป

ทุกอย่างมันจะผ่านไปมันจะกระเทิบไปหมดนะคะ

ต้องสร้างพื้นที่ของความสุขให้กับตัวเองมาก

พื้นที่ของความสุขในอดีตก็คือเรากิน
วันนี้พื้นที่ของความสุขของตุ๊กก็คือมีลูก
ลูกคือหน่อเนื้อเชื้อกำเนิดที่เขาจะประสบความสำเร็จคือความหวังของเราแล้ว

อยากให้เขาเติบโตเป็นแบบไหนคะ
อยากให้ เป็นเป็นคนดี

ดำ อุ้ย มดดำใครเขาก็รัก เออนี่เงียบไปเลยนะ เรื่องเยอะไงรู้เรื่องคนอื่นเยอะไง รู้เรื่องคนอื่นเยอะอย่างงี้ เรื่องตัวเอง ในการประคองตัวเอง แต่เรื่องตัวเอง ไม่รู้ แต่ก็ต้องเป็นคนดีที่

ก็คืออย่างที่บอกว่าทำไมเป็นเด็กเรียน
แต่ว่ามาเลือกเลี้ยงลูกแบบนี้หรือว่าใช้วิถีนี้ในการโรงเรียนแบบนี้

อยู่ในสังคมไม่ค่อยรู้เรื่อง

ถ้าพี่ถ้าอาจารย์บอกก่อนที่จะแต่งเหรอคะ

รู้สึกดีกับชีวิตที่ผ่านมามากกว่าตอนนี้นะคะ ของตุ๊กนะ

และนับวันสิ่งเหล่านี้จะมีน้อยลงทุกทีนะ

ชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะตุ๊กหรือใครก็ตามที
มันจะมีเวลาแห่งสุขน้อยลงเช่นวันนี้วันหนึ่งไม่มีเคือนจะกินข้าวก็เออ
ไม่มีเงินกินข้าวทุกข์แต่วันนี้ มีเงินแต่ไม่รู้จะกินร้านไหนดีวะเนี่ย

สองวันหนึ่งไม่มีรถก็มีความสุขได้นั่งแท็กซี่บ้างได้นั่งรถเมย์บ้าง
แต่วันนี้ ใช่รถคันไหนดีวะเนี่ยเออคือแล้วจะจอดรถตรงไหนเนี่ย
ก็รถเราแพงจะจอดหาที่คืออะไรก็ทุกข์ตุ๊กเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
บุญตุ๊กต้องหาพื้นที่บุญโอ้โหโบสถ์หลังนั้นที่เราสร้าง

แล้วที่สำคัญพรุ่งนี้นะตุ๊กตาย
หรือวินาทีนี้ตุ๊กตายไปอาจารย์ตายไป
สิ่งเดียวที่ตามไปบุญบุญ

หลังจากที่หนึ่งกันยายนนะฮะ
มีเกณฑ์ที่จะเตียงหักรักร้าว
คือเรื่องนี้เนี่ยจะให้อาจารย์ ทำเสียงอ่อนทำเสียงอ่อนอย่าเมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลยมันต้องขึ้นมันต้องขึ้น เออ
จะให้เป็นคนถูกเขาด่าแค่ เออต้องอย่างนี้ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ถึงแม้ชีวิตจะไม่ได้เคยมีครอบครัว
แต่ก็เห็นคนมีครอบครัวมากมาย

เพราะฉะนั้นที่ไอ้เตียงหักลักล้าวเนี่ย
รู้ไว้ตามทฤษฎีเพื่อระวัง

ใครที่เป็นโสดระวังคนเข้ามาตอนนี้

ได้แก่ราศีพิจิกราศีพฤศพ
ราศีสิงศ์ราศีกุมสี่ราศีนี้
ระวังอย่างยิ่งที่จะมีใครเข้ามา

หรือที่มีอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว
ถ้าคิดว่าเป็นคู่แท้

เราต้องหาส่วนร่วม
แสวงส่วนร่วมสงวนส่วนต่าง แล้วเกื้อกูลกันให้เกียรติให้อภัยแล้วต้องมีกันและกันที่ยังระลึกนึกถึงกันเพื่อปกป้อง

ใครไปมีปัญหาอะไรพร้อมจะให้อภัยแล้วมันจะจบ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำอย่างนี้ก็เตียงหักรักร้าว
ส่วนใครเกิดราศีสิงศ์กุมพิจิกพฤศพ
จากนี้ถ้าเป็นโสดอยู่นะหรือมีแฟนอยู่นะ

หรือเป็นโสดไม่มีใครและปล่อยให้ใครเข้ามาง่าย

เอาโรคภัยไข้เจ็บมาไว้กับตัวเรา

ครองตนเป็นโสดประพฤติพรมจันทร์

จะเป็นเหตุให้เรานั้นมีความสงสัย
บุคคลผู้เป็นพรมจันทร์นะพูดจาก็จะศักดิ์สิทธิ์

มันจะมีพลังบุญราศีเพราะเทวดาจะมาสถิต

สิงกุมพิจิกพฤศพสี่ราศีนี้ต้องระวังครับ

สุดท้ายฝากข้อคิดไว้ค่ะ ตุ๊กเหรอคะ
สำหรับตุ๊ก โอ้ก็
คืออย่างหนึ่งเลยนะคะบางทีคนเราอาจจะแค่

หรือว่าเรื่องราวของเราคนอื่นรับรู้ได้ง่ายนิดนึงก็ไม่ได้แตกต่าง

แล้วตุ๊กก็เชื่อว่าบางทีคนก็ไม่มีปัญหานี้
ก็เลยเชื่อเลยว่าถ้าไม่มีปัญหานี้

หรือว่าหนึ่งปีเราจะมีปัญหาอื่น

ปัญหานั้นก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของคนนั้นคนนั้นคนนั้นคนนี้อะไร

ยังไงทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้อะไร
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกจริงแล้วทั้งเรื่องพื้นที่บุญ
แล้วก็เรื่องสติมันถึงจะเป็นตัวนำพาเราไปได้

เดี๋ยวเรายังไม่ได้สรุปเรื่องดวง

ราศีมีนอาจารย์มีทั้งพระที่รู้จัก

ราศีมีนหนึ่งปีที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมา
มีทั้งมีปัญหา

ก็มาคิดเป็นคนอื่นว่าห่างไกล

คนเคยให้เงินก็ไม่ให้คนเคยให้
ความเมตตาก็ทำเป็นเหมือนเราเป็นใครก็ไม่รู้

จากวันที่เจ็ดสิงหาคมปีสองพัน

กลางปีสองร้อยหกสิบถึงกลางปีสองร้อยหก
ปีหลังจากสิงหาปีนี้ถึงสิงหาปีหกสิบนะ
สิงหาปีหกศูนย์ถึงสิงหาปีหกหนึ่ง

มีสิทธิ์ที่จะพลาดหนักและรุ่งโรดใหญ่

เพราะเสาจะไปเจอสุขอย่างไรก็ตามที

ที่มีความลึกลับซับซ้อนเพราะสิ่งมีชีวิตควบคุมได้ยาก

มันง่าย ไอ้สิ่งมีชีวิตควบคุมยากที่สุด เราไม่ได้ทุกอย่างหรอกมันต้องได้สักอย่าง
แต่เรื่องซ้อนพี่หนุ่มแหม่มช่วยบอกว่าอย่ามาเข้าใกล้หนูหนูไม่ชอบคิดเยอะ พอพ้นพอ
พ้นในห่วงปีที่สองนั้นปีแรกดีจากเจ็ดสิงหานี้ปีสองระวังมันพลิกผันได้ตลอด ถึงหกหนึ่ง
พอกลางปีหกหนึ่งถึงกลางปีหกสองชิดรุ่งโรดไปอีกยาวเลยนะ

ลาหูทรงครุฑจะได้เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกายดี
นี่คือสีพึ่งมหาเสน่หสาริกาลิ้นทองสีปากแล้วเนี่ยนะ

ทำวันละกี่ครั้งทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย สมมติวันนี้จะวัน

ขอบคุณนะคะ ดีใจจังเลย
ดาวของเราในคืนนี้ก็จะรู้เลยว่า
เมื่อไหร่ที่เราได้ผ่านเรื่องราว
ในชีวิตมาแต่ละช่วงชีวิต

แต่จงรู้ไว้เถอะว่าเมื่อไหร่ที่เราผ่านมันมาได้

ที่เธอเข้มแข็งได้ใครจะไปรู้วันนั้น

บททดสอบทั้งหมดที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต

ตัวเองสัมภาษณ์คนมาเป็นพันคนต่อปี

ตัวเองด่าคนทุกนาที

ที่จริงแล้ว เราลืมมองว่าเราผิด

คนที่เรากำลังทะเลาะอยู่ทุกนาที

ลองเปลี่ยนความคิดเหมือนดาวในค่ำคืนนี้ว่า
เฮ้ย เราก็ผิดนะ
ไม่แน่เราอาจจะได้มิตรภาพดี

วันนี้ตัวเราเองหรือเปล่าที่เป็นคนถีบคนดีออกจากชีวิตเรา

เธอไม่ได้มีความโกรธแค้นเกลียดชัง

เวลาผมนึกถึงความไม่ชอบทำ
นึกถึงความเย่นเยอะยืดเยอะของคนอื่น
ที่ผมคิดรู้เท่าทันและผ่านมา
ผมจึงเบื่อหน่ายสิ่งที่เป็นไปอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นคุณตุ๊กเนี่ยผมให้พรเธอข้อหนึ่ง

โลกที่มีรักโลภโกรธหลงหนังคิดเรื่องยาว
จงอย่าไว้วางใจ

เพื่อจะได้สร้างเกราะกำแพงคุ้มครอง

ที่จะก้าวไปเพราะคนเกิดราศีคนเกิดราศีธนูราศีมีนเนี่ย
จากนี้ไปหนึ่งปีเนี่ยชีวิตจะค่อยขาขึ้น

มันจะพลิกผันดีก็ได้ร้ายก็ได้

ขอบคุณดาวที่เข้มแข็งของเราคืนนี้ค่ะ

ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
คืนนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับน้องทัพทิมมันลิกา
ตอนเป็นโสดใหม่ชีวิตจริงเศร้าไหม
เป็นโสดใหม่ๆชีวิตจริงเศร้าไหมมันก็เศร้าอยู่แล้ว

เน็ตไอดอลทุกวันนี้ถ้าสมมุติเราจะถามกันแบบตรงไปตรงมา
รายได้ต่อเดือนเนี่ยน้อยสุดประมาณเท่าไหร่

รวยมากมีทุกอย่าง

หนึ่งปีที่ผ่านมาทัพทิมต้องถูกคนแจกขนมจีบ

ของการพัดพรากเลิกจบ
เสาร่วมสุขเช่นถูกกระทืบถูกตบตีมีปัญหา
แล้วจบกันแล้วเนี่ยมันจบกันด้วยดีไหม